คุณผู้ชมที่ศรีสะเกดบ้านดิฉันเอง
จะพาไปดูพิธีโบราณหาชมยาก

พิธีนี้เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษนะคะ ครับ
แล้วก็มีความเชื่อนะชาวอีสานโดยธรรมชาติโดยวิถีชีวิตเนี่ย
เขาจะเชื่อเรื่องผีนะคะมีการทำนายอะไรมีการขออะไรก็
บูชาผีในลักษณะแบบนั้นครับมีความเชื่อว่าเหตุที่เกิดเพศภัย
การเจ็บไข้ได้ป่วยหรือน้ำท่วมฝนแรงต่างนานาพวกนี้
เป็นสิ่งที่เกิดมาจากอิทธิฤทธปฏิหารของผีสางเทวดาทั้งสิ้น
คุณชนะเขาก็เลยเส้นไหว้บวงสวงผีต่างต่างนะคะและทุกครั้งที่มีการเส้นไหว้เนี่ย
ก็จะมีแต่ความสุขผู้ที่เจ็บป่วยก็หายป่วยนะ
ข้าวในนาก็อุดมสมบูรณ์ก็เลยทำกันต่อเนื่องมานะคะ
พิธีกรรมรำผีฟ้าตามประเพณีความเชื่อชาวอีสานเนี่ยเขาบอกนะ
ย้ำตรงนี้นะว่าสามารถรักษาให้หายจากอาการป่วยได้ นั่นคือความเชื่อของเขานะ
ใช่ปัดเป่าสิ่งไม่ดีได้นะคะเขาก็เลยสืบทอดกันมา
โดยจะมีการจัดเครื่องเส้นบูชาพญาแถนที่เรียกว่าเครื่องข่ายอ่า
ประกอบไปด้วย ทูบเทียนดอกไม้สิบสามคู่เงินสิบสองบาท มีอะไรบ้าง
ข้าวสารหนึ่งถ้วยไข่ไก่หนึ่งฟองกล้วยหนึ่งหวีเหล้าขาวหนึ่งขวด
แต่จะต้องเรียกเหล้าขาวนี้ว่าน้ำหอม เอาน้ำหอมมาด้วยนะ อ๋อน้ำหอม
แล้วก็มีข้าวต้มอีกสองมัดรวมถึงกระจกบีและผ้าไหมโอ้
จะนำเครื่องเส้นไหว้เหล่านี้นะคะรวมถึงถ้ากรณีจะมีการบูชาผี
เนื่องจากคนเจ็บป่วยเนี่ยก็ต้องเอาเสื้อผ้าของผู้ป่วยไปวางไว้ด้วยนะ
อืม คือวางไว้ใกล้ใกล้กับคนป่วยเลยแล้วก็เริ่มทำพิธีเสี่ยงทาย
ว่าผีฟ้าหรือพญาแถนเนี่ยจะเข้าทรงหรือเปล่า เออ อ่า
โดยชาวบ้านผู้สูงอายุก็จะแต่งกายสวยงามนะเป็นชุดผ้าไหมหรือชุดพื้นบ้านนี่แหละค่ะ
ก็จะมีผ้าขาวม้าพาดไหล่มีดอกจำปาทัดหูหรือว่าร้อยเป็นพวงมาลัยคล้องคอ
จากนั้นก็ลุกขึ้นมาฟ้อนรำตามจังหวะเสียงเพลงเป็นการอัญเชิญผีฟ้าหรือพญาแถนมา
จังหวะก็จะอย่างนี้เลย ใช่แล้วคุณผู้ชมจากนั้นนะคะผู้ร่วมพิธีจะทำการวิ่ง
วิ่งไล่แย่งหุ่นช้างหุ่นม้าที่ผ่านการทำพิธีเพื่อนำไปบูชาเป็นสิริมงคลของตัวเองต่อไป ครับ
เอาจริงนะดิฉันเป็นคนศรีสะเกดก็จริงแต่ว่าบางพื้นที่เนี่ย
หรือว่าบางพิธีกรรมดิฉันก็ไม่ได้มีโอกาสไปร่วม นะคะ จริงนะ คือจะบอกอย่างนี้ว่าแต่ละที่พิธีกรรมน่ะ
แม้ว่าบางทีจะเรียกเหมือนกันแต่พิธีกรรมก็แตกต่างกันออกไปอย่างที่ได้ดูเนี่ย
ที่ศรีสะเกดอีสานแต่ทางภาคเหนือเขาก็มีเหมือนกันนะ
ความเชื่อของผีฟ้า ใช่ค่ะก็จะมีการจัดพิธีกรรมต่างกันไปนะ
ทั้งหมดทั้งหมดก็เป็นความเชื่อทำแล้วสบายใจทำแล้วมันเป็นที่ยึดเหนียวจิตใจ
ทำให้ผู้คนนั้นมีความสุขก็อาจทำกันไปสืบสารกันไปตามความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบร่ำโบราณ
ยุคนึงนะรุ่นเราสมัยเราเนี่ยตอนเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยสีฟ้านี่ดังมาก
จนเอาไปทำเป็น เพลงอะ ใช่ไหม เนี่ย ผีฟ้าเอ้ยพวกเราเต้นใช่ไหม โอ้จริงๆเห็นไหม นอกจากผีฟ้าแล้วมีอะไรอีก ผีบ้า หยอกเล่นหยอกเล่น ไม่รู้จำไม่ได้ อ้าว